แรงงานต่างด้าวก็ฉลองกันไปฉลองกันมาทะเลาะวิวาดกัน

สุดท้ายทำร้ายกันจนเสียชีวิตครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะในห้องเช่าในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครครับ
นี่เลยฮะไปบันทึกภาพขณะที่อยู่ในการทะเลาะวิวาดกันของพนักงานต่างด้าวชาวพม่า
โอ้โหนี่ฮะเป็นสองฝ่ายนะครับถืออาวุธปืนยืนทะเลาะกัน
จากนั้นลงมือลงไม้แบบนี้อีกคนนึงไม่รอดฮะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้ก็มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งคนด้วยกันนะคะ
ว่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
นายเกชาวพม่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมาหาเพื่อนที่ห้องเช่าที่ตำบลนาดี
ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครอยู่ตรงข้ามกับห้องของนายปางา
ชาวพม่าเหมือนกันคนนี้คือผู้เสียชีวิตนะคะ
จากนั้นมีคนในกลุ่มของนายปังงาเนี่ยมาเตะประตูห้องเช่าเพื่อนของนายเก
เท่านั้นแหละสองฝ่ายก็เริ่มมีปากมีเสียงกัน
จนกระทั่งถึงขั้นทำร้ายร่างกายดังกล่าวค่ะ
โดยนายปะงาเนี่ยมีแผลถูกแทงใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผล
ลิ้นปี่สองแผลหน้าท้องอีกหนึ่งแผลค่ะ
ครับหลังจากเกิดเหตุนายเกก็หลบหนีเข้าไปในห้องของเพื่อน
ชั้นบนของห้องเช่าก่อนถูกตำรวจจับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับ
โดยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ